นั่งไม่ได้นั่งไม้บางหมดเลย

ก็เอ่อ ค่ะ
ก็ไม่เคยพูดถึงความตั้งใจเลยนะคะ
วันนี้ก็ขออนุญาต แถลง ให้
ให้ทุกคนที่รอดูรอฟังนะคะ
เข้าใจว่าจริงเราก็มีเจตนาคือ

แล้วก็ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพิสูจน์
แล้วก็แสดงความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าว

มันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อย
ก็ เราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดใช่ไหมคะ
ก็ อยากได้ความเป็นธรรมบ้างเท่านั้นเอง

ก็วันนี้ได้มาเจอกับน้อง
ครั้งแรกเหมือนกันจริงน้องโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้ว
โทรมาหาพี่ทนายนิด้าด้วย
เช่นกันก็ ในส่วนของที่มีข่าวออกไปว่า
เราเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
พูดพูดง่ายบ้านจากใจจริงเลยว่า
ก็เราอยากเรียกให้มันสมกับ

การศึกษา
หน้าที่การงานทางสังคม
ที่ได้สูญเสียไปมาโดยตลอดนะคะ
จริงแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้น
เราก็เห็นใจกันตลอดเพราะว่า

เพราะว่าที่น้องเขาเจอตอนนี้
ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหน

ทุกคนจะได้สร้างบรรทัศน์ขึ้นมาใหม่
โอเคล่ะเราเป็นดารานักแสดงก็จริง
จำเป็นต้องยอมรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์
แต่ว่าอยากให้มันอยู่บนความเป็นจริงนะคะ

อย่าเล่นข่าวหรืออย่าพูดคุย

ให้มันเสียหายหรือสนุก

ว่าทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วว่า

ค่ะก็ ใน

แต่ว่าอะไรที่มันมากเกินกว่านั้น
อยากให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าว

ช่างใจก่อนไหมว่าเรื่องจริงมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน

แล้วถ้ามันพิสูจน์มาว่าเป็นความจริง

ยังเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นคอมเมนต์เหล่านั้นอยู่แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว

อย่างคำพูดที่น้องเป็นคนโพสต์อันนั้นมันยังไงข้อความที่เขาโพสต์กับเรา

รู้ว่าเขาเจ็บปวดน้องก็เจ็บปวดด้วย
เนี่ยมันก็จะไม่จบ

ทำไมแมทถึงอยู่เงียบมากขนาดนี้

ทุกคนไม่ได้อยากให้มาทำร้ายกัน
อยากสร้างบรรทัศน์ใหม่มากกว่า
อยากให้ทุกคนแบบก้าวบังเกอร์อะไร
ที่มันแบบมันต้องทำลายไปสักทีแล้วอะ
มันต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงสักทีแล้ว
ตั้งใจที่จะมาขอโทษคุณแม่กับพี่เขาอะค่ะ จริงๆก็ตั้งใจขอโทษไปแล้วตั้งแต่ในศาลนะคะ ว่าค่ะ
นะคะ เพราะว่าเราเองก็ก็เป็นอยู่นะตอน
เข้าใจความรู้สึกของพี่เขาอะค่ะว่าแต่จริงๆพี่เขาเป็นเยอะกว่าเพราะเขา โดนมาตลอดอะเขาเป็นคนของสังคมอะค่ะ แล้วคือเขาก็ต้องโดนจับตามองเยอะกว่าเราอยู่แล้วอะค่ะ
วันนี้มันเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องอะนะคะ หลังจากที่เราได้ยื่นฟ้องน้องมานะคะ
ในการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยก็เพื่อที่ศาลจะได้ดูว่าเอ๊ะเรื่องที่เรื่องราวที่น้องแมทเอามาฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามีการแกล้งฟ้องแกล้งกล่าวหาเขาหรือเปล่า
ซึ่ง หลังจากวันนี้ศาลก็นัดฟังคำสั่งนะคะในวันที่สามพฤศจิกายนซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยถ้าศาลคิดว่าเห็นว่าคดีมันมีมูล
ว่าน้องแมทไม่ได้เอาเรื่องเท็จมาฟ้องเรื่องข้อความมันเป็นความเสียหายจริงสารประทับฟ้องไว้พิจารณา
สารก็จะส่งหมายไปที่น้องเขาแล้วถึงวันนั้นน้องก็จะต้อง ตกเป็นจำเลยแล้ว
แล้วก็จะต้องหาเงินประกันตัวนะคะหรือก็อาจจะต้องจัดหาทนายในการต่อสู้คดี
ถ้าถ้าประสงค์ที่จะสู้คดีอะนะคะแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คุยกันมาตลอดนะถึงจนถึงวันนี้
คือน้องก็บอกว่าคือน้องรับทราบถึงการกระทำของตนเองทั้งหมด
ถามว่าที่วันนี้ที่คุยในศาลเนี่ยทั้งทั้งทั้งน้องแล้วก็คุณแม่ถามว่าโกรธเคืองน้องไหม
เพราะว่าปัญหานี้มันค่อนข้างเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันน้องก็อยากที่จะสร้างบรรทัดฐานให้ให้เกิดขึ้นกับสังคมต่อไป
ทุกคนจะได้คำตอบซะทีว่าดาราวิจารณ์ได้ไหมแบบไหนเรียกว่าวิจารณ์แบบไหนเรียกว่าไม่ใช่แบบไหนคือเกินขอบเขตที่จะต้องเป็นความผิด
ซึ่งซึ่งเราก็อยากสร้างบรรทัดฐานตรงนั้นต่อไปให้ทั้งกับตัวน้องแมทภีรนีย์เองและกับท่านอื่นด้วยค่ะ
ถามว่าขอบเขตในการวิจารณ์เนี่ยอย่างเขาเป็นนักแสดงดูบริบทเขาก่อนเขาเป็นนักแสดงติชมไปสิเล่นแข็ง ไม่ได้เลยสื่อสารอารมณ์ไม่ได้เลยโอ้ทำไมแต่งตัววันนี้ไม่สวย
เคเป็นดารานักแสดงมันขึ้นอยู่กับความ สวยความงามถูกต้องไหมก็ถามว่ามันควรไหมมันก็ไม่ควรหรอกแต่เชื่อว่าดาราทุกคนยอมรับในจุดนั้นได้จะสวยไม่ยอมรับ
วยจะหุ่นดีไม่ดีจะอะไรยังไงต่างๆยอมรับได้แต่ว่าอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทที่เขาเป็นอยู่ในเรื่องส่วนตัวนะคะ
แม้แต่ทนายนิด้าเคยบอกไปแล้วว่าทนายเนี่ยเป็นทนายความวิจารณ์ได้ทำงานดีไม่ดีสัมภาษณ์ดีไม่ดีเกี่ยวกับการตอบกฎหมายว่าได้
แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะทนายเคยเป็นผู้หญิงขายตัวมาก่อนนู่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นทนายนะถึงต่อให้เป็นเรื่องจริงมันก็ผิด
เช่นเช่นเดียวกันนะคะน้องแมทพิรณีเนี่ยในเรื่องส่วนตัวเขา ถ้าไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมใดๆก็ไม่อยากให้ไปวิจารณ์นะคะ
ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าบอกว่าไปเกินเลยไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วย
หรือการที่ไปบอกว่าเขาโทษนะคะบอกเป็นผู้หญิงโสเพณีเป็นอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริบทที่เขาเป็นอยู่อย่าง
ประทับรับฟ้องไปเรียบร้อยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราคง ไก่เกลี่ยกันเนอะเยียวยาว่า
บทลงโทษที่ควรจะมีมีได้เท่าไหร่อย่างที่บอก
ไปหลาย ๆ ครั้งเสมอว่าไม่ได้ต้องการเอาเงินค่ะ เอ่อแมททำงานหาเงินด้วยตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วทำได้ค่ะ
ดังนั้นไม่ได้มีปัญหากับแมทเพียงแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกคืออยากให้ทุกคนรับทราบว่า บรรทัดฐานมันควรแค่ไหน
ขอบเขตมันอยู่แค่ไหนเสพข่าว พูดเสมอว่า ให้พอเหมาะพอควร
ฝากถึงสื่อหลายท่านด้วยว่าสนุกได้ค่ะทราบว่านี่คือวงการบันเทิง
แต่เอาพอประมาณอย่าต้องให้ถึงกับคนคนนึงต้องแบบสูญเสียอะไรหลายอย่าง
ทางด้านจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมว่ามาวันนี้ก็คือ
แมทก็ทุกข์คนถูกฟ้องก็ทุกข์คนรอบตัวทุกคนของคนที่ถูกฟ้องของแมท ของผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องทุกคนทุกข์หมดเลยไม่มีใคร happy ไม่มีใครสนุก ไปกับเหตุการณ์นี้เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นแมทรู้สึกว่ามัน มันคงไม่มีใครชอบอยู่แล้วอะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่นิด้าขอแทรกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยถามน้องแมทไปว่าคดีนี้จะไกล่เกลี่ยไหมแล้วน้องแมทเนี่ยไอ้เรื่องกฎหมายน้องแมทจะไม่เข้าใจว่าแบบมันไก่มันมันถอนไม่ได้แล้วเพราะว่าศาลรับแล้วจริงๆคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ยอมความได้มันถอนได้อยู่ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่า คืออย่างอย่างที่บอกว่าในวันนี้คือน้องตัดสินใจแล้วที่จะต้องการคำพิพากษาของศาลมาเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมว่าเอ่อในการที่เรากระทำแบบเนี้ยบนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด
มันมีราคาค่างวดที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่ตัวเงิน หมายถึงแต่โทษด้วยค่าปรับที่จะต้องชำระให้ศาลด้วย ดังนั้นเนี่ยความหมายของน้องแมทเนี่ยคือมันความหมายคือมันเลยจุดของการที่จะมาถอนฟ้องอะไรกันในเวลานี้แล้ว มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการยอมความไม่ได้นะเออเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อน ตอนนี้ที่ยื่น
ไปก็รวมแล้วก็ประมาณสิบค่ะสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งซึ่งซึ่งไอในไอในเคสถัดไปศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องก็คือเดือนกุมภาพันธ์ละค่ะแต่ว่าในคดีเนี้ยศาลศาลนัดฟังคำสั่งไต่สวนมูลฟ้องคือในวันที่สามพฤศจิกายนแต่ไอล็อตที่เคยโพสต์ไปว่าผลัดแรกเนี่ยศาลนัดไต่สวนมูลอืม จะมีเพิ่มฟ้องคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ก็คิดว่าคงคงยังยังมีอยู่อีกสัก จะมีเพิ่มเติมอีกไหมคะ
สักประมาณหนึ่งนะคะ จากที่บอกก่อนหน้านี้ว่ามีประมาณห้าร้อยบัญชี ที่ที่เก็บเอาไว้ที่เก็บเอาไว้แต่ในส่วนที่ฟ้องเนี่ยตอนนี้ก็กำลังดูความเหมาะสมกันอยู่ว่าจะประมาณไหนแต่คิดว่าก็คงจะมีเพิ่มเติมอีกสักประมาณหนึ่งค่ะ
ให้ให้สารท่านพิจารณาดีกว่าค่ะ
ไม่ค่ะแมทบอกแมท โดยจิตใจแมท แมทโอเคมาตั้งนานแล้วค่ะแมทแมทไม่ได้ติดใจอยากเอาความหรืออะไรแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะพูดอีกเป็นครั้งที่สามก็คืออยากให้มันเป็นบรรทัดฐานใหม่เท่านั้นเองค่ะ
อย่างตอนนี้นี่คือหลายๆคนดาราหลายๆคนที่เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือถูกยกแมทเป็นไอดอลแล้วนะ ค่ะก็ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าแมท เอ่อทางข้อความได้รับเยอะเหมือนกันว่า หลายๆหลายๆท่านซึ่งเราก็ไม่เคยทราบเลยว่าเขาก็โดนคุกคามขนาดนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ อยากบอกอะไรถึงคนที่จะเม้นต่อไปหรือที่จะอะไรอย่างงี้ ไม่
มันไม่ใช่กลับตัวกลับใจแมทเข้าใจว่าบางทีไม่ใช่บางทีหรอกพอเป็นดาราแล้วเราก็รู้คำว่าดาราเนอะเราเห็นเขาเล่นละครอยู่ในทีวีเราเหมือนเราเหมือนว่าเรามีสิทธิ์ในตัวเขาเราชื่นชมเขานะเราสนับสนุนเขานะแมทเข้าใจทุกอย่างว่ามีความอินมีความรู้สึกไปกับข่าวแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าก่อนที่จะเชื่ออะไรอะค่ะอยากให้
อยากให้ชั่งใจก่อนนิดนึง ดูดูว่ามันมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อสิ่งที่ ข่าวออกหรือสิ่งที่นำเสนอออกไปซะทั้งหมดค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ